กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสวยพร้อมกัน
ต้องบอกว่าใครที่มีปัญหาผิวหน้าฝ้ากระหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าย่น
แล้วยังแก้ปัญหานี้ไม่ตกต้องฟังทางนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามีพี่สาวคนหนึ่งต้องบอกเธออายุห้าสิบแล้ว
แต่หน้ายังใสกิ๊กเลยวันนี้ค่ะเธอจะมาเผยนะคะความสวยความงามค่ะ
ตอนนี้เธอนั่งอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ท็อปค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ละอายปากอะ เรียกเขาว่าพี่ปุ๋ยอะแล้วดูหน้าเขาสิ ค่ะ
โอ้ยังไงเผยความลับมาซะดีค่ะพี่ปุ๋ย
แอบบอกนิดนึงนะคะว่าปุ๋ยคนนี้เคยแก่และเคยเจอปัญหามาเยอะมาก
อันดับแรกเลยคือตาตกตาห้อยย้วยยานตาม แรงโน้ม ถ่วงของโลกถ่วงของ โลก หน้าตกหน้าตกอ่า
ยังไม่พอค่ะสีหน้ากับสีคอต่างกันค่ะพี่ท็อปค่ะ

และที่สำคัญเลยคือวัยตกกะเกิดขึ้น
แล้วรูขุมขนหน้านั้นมันจะบานอะ โอ้โหมันกว้างมาก
และยิ่งผิวผู้ชายมันหยาบกว่า ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก

ไปเรียนเทคนิคการแต่งหน้ามาได้เทคนิคการแต่งหน้าที่ล้ำเลิศ

ดูสิคะรูปนี้มันบอกอะไรบ้าง

ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยรอบดวงตาเมื่อยิ้มแล้วแป้งแทบแตก

ขออนุญาตนะคะได้ค่ะขออนุญาตล้างหน้าให้เห็นกันเลยว่า
ถ้าใบหน้าของดิฉันไม่มีเครื่องสำอางแล้ว

ดูริ้วรอยรอบดวงตาสิคะเป็นไงคะ
จุดด่างดำจางลงดูสิคะ

ที่ต้องแอบมองจากข้างหลังเพื่อจะให้แสงมันตกกระทบแล้วให้เห็น
สำคัญเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ารูขุมขนมันกว้างมากสำหรับผิวผู้ชาย
แต่ปุ๋ยได้มาจากน้องสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ในวงการมานาน

ในตัวนี้มี บี ท็อก เพปไทด์
ตัวบีท็อกเพปไทยนั้นจะช่วยให้ผิวหนังเนี่ยเรียบด้วย

ซึ่งสามารถซึมซับและให้ผิวหนังเนี่ยชุ่มชื่นยังไม่พอค่ะ
ยังทำให้ผิวหนังเปล่งปลั่งอย่างนี้ด้วย
พูดถึงของดีอันนี้อยากจะรู้ว่ามันวิธีการใช้มันยากเย็นยังไงบ้าง
ง่ายมากค่ะเซรั่มตัวนี้นี่ค่ะนะคะ

ซึ่งต่างจากเซรั่มทั่วไปเพราะมีความเข้มข้นสูงมาก
ดูนะคะนี่นะความก็ไม่
โอ้ยตายแล้วความเข้มข้นนะ

สักนิดนึง นี่นี่นะคะนะฮะ
นี่ทาได้เลยค่ะนะคะเซรั่มตัวนี้
นี่ นี่ ดูมันความชุ่มชื่นเห็นไหมคะ ต่างกันเลย

ไม่ยากค่ะง่ายมากเตรียมฟังให้ดีนะคะ
โทรไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ

สิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ
กระปุกแรกที่คุณโทรไปลดให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทันที

ยังไม่พอค่ะแถมอีกหนึ่งกระปุก

สิทธิพิเศษสำหรับนะคะทุกท่าน
ภายในห้านาทีนี้ที่โทรไปนะคะ
ขอบอกเลยว่าจะได้แถมโฟมคอลลาเจน

และสิ่งสกปรกในขั้นตอนเดียวด้วย

โฟมตัวนี้พี่ท็อปขาพี่ปุ๋ยปลื้มปริ่มมาก

ลิปสติกที่จูบไม่หลุด
ขอท้าทายกับนี่ปากกาเคมี

มาวาดหน้าเป็นอัปเช่อะไรคะคุณ
วีจะแฮปปี้มากถ้าเกิดรู้จักโฟมตัวนี้

ปุ๋ยจะไม่ทำอะไรให้ผิวหน้าระคายเคืองเลย

มันจะสามารถดึงดูดเอาออกมาสิ่งสกปรกทั้งหมดเลย

เป็นรูขุมขนอุดตันเลยทีเดียวค่ะ

วันนี้เวลาของแม่บ้านประจันบาลของเราก็หมดลงแล้วนะคะ
พบกันใหม่เวลาดีแบบนี้

สวัสดีค่ะรีบโทรนะคะ

เอาล่ะเชฟค่ะของพี่เป็นยังไงบ้าง

ของคุณแม่ ไม่ต้องทำไมประสาทลูกมันเด้งเร็วอย่างนี้นะ
คุณแม่อยากจะเคลมเชฟบ้างก็ไม่ได้ของแม่เป็นยังไงบ้าง